ช่วงนี้เป็นหนึ่งความคืบหน้าของคดีดังที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมครับ
จากการที่มีน้องผู้หญิงอายุ สิบสอง ปีถูกคนในครอบครัว เจ็ด คนนั้นกระทำชำเรา
เมื่อวานนี้หนึ่งในผู้ต้องหานะครับได้รับการประกันตัว
ทำให้พี่สาวต่างพ่อรู้สึกหวาดกลัวไม่ปลอดภัย
เพราะเธอเนี่ยเป็นคนพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรื่องราวมันก็เลยแดงขึ้นมา
แล้วถูกคนในบ้านเนี่ยในครอบครัวเนี่ยตราหน้าว่าเป็นคนนี่แหละคุณ
เพราะทำให้ญาติญาติเจ็ดคนถูกดำเนินคดีนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ก็ผู้ต้องหาโดนจับไปแล้วมีการออกหมายจับกันไป
แต่ว่ามีหนึ่งคนนั้นได้ประกันตัว
ทางด้านของนางสาววีซึ่งเป็นนามสมมุตินะฮะเป็นพี่สาวคนละพ่อของน้องผู้เสียหายบอกกับนักข่าวบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นคนพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็แจ้งความเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเป็นญาติกันเอง
วันนี้เปิดใจกับนักข่าวนี่คุณระวีการก็ไปสัมภาษณ์
พูดไปร้องไห้ไปบอกว่าหลังจากที่รู้ว่ามีหนึ่งคนได้ประกันตัวเนี่ยนอนไม่หลับเลย
ตอนนี้กังวลจิตตกไปแล้วกลัวเหมือนกันระแวงไปหมด
ขณะเดียวกันเธอเองก็ถูกบรรดายาดฝ่ายผู้ต้องหาออกมาตราหน้าตำหนิ
เนรคุณเอาเรื่องมาตีแผ่ทำไม

ทั้งๆที่เป็นเครือญาติกันเคยช่วยเหลือกันมาทำไมทำแบบนี้ หนูก็ไม่อยากเป็นเด็กไงละคุณแต่หนูไม่รู้จะทำยังไงไงคือความยุติธรรมความถูกต้องอะค่ะมันต้องเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ว่า
ต้องมาเข้าข้างคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่ถามว่าหนูกลัวไหมหนูกลัวแต่หนูคิดว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูก็เฉยหนูก็คิดว่าหนูตายก็ต้องตายจะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
หนูคิดว่าให้จบเรื่องคดีน้องหนู

นี่ฮะหวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องที่แล้วก็ทางด้านตำรวจเนี่ย

ถ้าเกิดน้องผู้หญิงคนนี้ไม่กล้าพอในการเอาเรื่องออกมาแฉนะ
ลงพื้นที่ไปเลยไปดูความเป็นอยู่ของน้องคนนี้นะฮะ

นายนิมิตรวัญชัยธนวงศ์ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเอง
ก็สั่งการให้จัดหาที่พักให้กับน้องวีด้วย
เรื่องต้นให้ไปพักที่บ้านพักเด็กจังหวัดสุพรรณบุรีก่อน
เพราะว่ามีความพร้อมสภาพแวดล้อมก็ดีมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด
ทางด้านพลตำรวจตรีนิธิธรจิตกานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก็บอกว่า
หลักฐานในการดำเนินคดีเนี่ยนะตำรวจมีหลักฐานเนี่ยไม่ผิดแน่นอน
โดยเฉพาะผลพิสูจน์ของแพทย์คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันมันแม่นยำมาก
เอาผิดได้หลักฐานอื่นก็มีมัดตัวผู้ต้องหาได้แต่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้เพราะว่ามีผลกับรูปคดี
ส่วนผู้ต้องหาที่อ้างว่าน้องผู้หญิงคือน้องที่ถูกกระทำชำราวสติไม่ดีเนี่ย
ตำรวจคิดว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่หรอก เพราะการที่เอาตำรวจเอาสหวิชาชีพไปสอบปากคำน้องเนี่ย
น้องพูดได้ดีรู้ว่าใครเป็นคนทำและทำอะไรบ้างถ้าเกิดน้องสติไม่ดีน้องจะพูดรู้เรื่องได้ยังไง
แต่ว่าการให้การของน้องเนี่ยพอน้องพูดแบบสติดีแน่นอนเป็นขั้นเป็นตอนลำดับเหตุการณ์
สามารถบอกได้ว่าทั้งเจ็ดคนทำอะไรกับน้องบ้างในช่วงวันเวลาใด
นั่นหมายความว่าน้องผู้หญิงคนนี้เขายังคงมีสติที่ดีอยู่ใช่ค่ะนะ
การที่ผู้ต้องหากล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง